พบกับทางฟิลิปปินส์ก็จะเป็นงานยากขึ้นเรื่อยนะครับก่อนที่เรา
นั้นจะไปเจอสิงคโปร์ในเกมนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มส่วนผล
อีกสายหนึ่งก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าสองทีมที่อยู่ใน
ข่ายที่จะเข้ารอบอย่างเวียดนามแล้วก็มาเลเซียเนี่ยก็มีผลแพ้
ชนะเกิดขึ้นครับ สถานการณ์ของทีมไทยกันก่อนดีกว่าครับหกแต้ม
เต็มชนะติมอร์ สองศูนย์ แล้วก็ชนะพม่ามา สี่ศูนย์ ครับนำเป็นจ่าฝูงด้วย
ประตูได้เสียที่ดีกว่าสิงคโปร์ที่มีหกแต้มเท่ากันเมื่อวาน
การฝึกซ้อม นักเตะทั้งหมดยี่สิบแปดคนนะครับก็ใช้เวลา หนึ่งชั่วโมง
ครึ่งเน้นไปที่การฟื้นฟูร่างกายแล้วก็การเตรียมให้พร้อม
นะครับสำหรับเรื่องของการลงสนามในนัดต่อไปนะครับมีการ
ฟื้นฟูสำหรับคนที่ลงเล่นเต็มเกมเป็นตัวหลักตัวสำรองส่วน
ที่ไม่ลงเล่นไม่มีชื่อนะครับก็ไปฝึกซ้อมกันด้วย ก่อนการ
ซ้อมเนี่ยมีมาเสริมเพิ่มเติมอีกหนึ่งคนก็คือฟิลิปโรเลอร์ครับ
ขวาของทีมชาติไทยจากการท่าเรือบอกว่ามีความสุขมาก
ที่ได้มาร่วมทีมชุดนี้เพราะทุกคนเนี่ยมีคุณภาพสูงส่วนเรื่อง
การแย่งตำแหน่งฟิลิปมองว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าทีมไทย
มีแบ็คขวาที่ดีถึงสามคนในชุดนี้ต้องพยายามซ้อมให้ดี
ที่สุดแล้วก็เชื่อว่า อีกสิ่งที่สำคัญก็คือต้องสามารถเล่น
ตำแหน่งอื่นได้ด้วยไม่ใช่เพียงแค่แบ็คขวาเท่านั้นอย่างที่
เคยเห็นก่อนหน้านี้ทริสตองโดก็ไปเล่นแบ็คซ้ายตัวเขาเอง
ก็เคยเล่นแก๊กซ้ายกับสโมสรมาหรือว่าเล่นเป็นตัวบนแล้วก็
จะเพิ่มทางเลือกให้กับมาโนโพลกิ้งแน่นอนครับฟิลิปยังบอก
ว่าตอนกลับไปเยอรมันยังคงรักษาความฟิตกับพี่ชายที่
เป็นโค้ชอยู่เสมอและยืนยันว่าสภาพความฟิตเนี่ยไม่ได้ตก
ลงไปเลยนะครับเตรียมพร้อมเพื่อช่วยทีมชาติไทยแน่นอน ส่วน
เกมในกลุ่มบีครับไปดูกันก่อนคู่แรกนะครับเตะเมื่อวาน
ยังไม่ชนะใครส่วนอินโดแข่งเกมแรกชนะกัมพูชามาครับ
นาที ยี่สิบสาม อินโดนำ หนึ่งศูนย์ จากจุดโทษของทางอาสนาวีมังโกลัมหรือว่าอาสนาวีบาฮาครับ
ขาแข้งอยู่ในเกาหลีเป็นเคลิกสองนะครับ
จากนั้นครับอินโดนำห่างสองศูนย์จากทางเอราฟานจาย่านาทีสามสิบหก
แล้วก็ลาวไล่มานะครับจากกี้ดาวันสุวรรณีนาทีสี่สิบเอ็ด
ครึ่งหลังอินโดครับหนี สามหนึ่ง จากวิตันสุไลมานนาที ห้าสิบหก
จบเกมครับอินโดถล่มลาวไป สี่หนึ่ง ครับมีหกแต้ม
จากสองนัดนะครับอยู่ที่สองของกลุ่ม
ส่วนลาวสามนัดไม่มีคะแนนตกรอบไปแน่นอนแล้วนะครับ
ส่วนอีกคู่หนึ่งในกลุ่มเดียวกันนี่แหละครับคู่สำคัญครับ
เดี๋ยวจะรู้ว่าใครจะมีโอกาสมาตัดไทยในรอบรองชนะเลิศถ้ามีความเป็นไปได้นะครับ
ดูลูกนี้ซัดเต็มๆโอ้โหเข้าซ้ายข้างขนาดของทางเหงียนกวางไห่ครับ
นาทีสามสิบสองเวียดนามนำอยู่หนึ่งศูนย์แล้วก็ดึงลูกนี้สองศูนย์ครับ
เหงียนกงเฟือง นาที สามสิบหก จากนั้นนะครับ นาทีที่ แปดสิบเก้า นะครับ
ปิดท้ายจากทางเหงียนหวังดึกครับจบเกม
เวียดนามถล่มมาเลไปถึง สามศูนย์ เก็บหกคะแนนเต็มครับจากสองนัดนำ
เป็นจ่าฝูงของกลุ่มมีแต้มเท่ากับอินโดนีเซียแล้วก็มาเลเซียครับ สถานการณ์ในกลุ่มนี้ถือว่าค่อนข้างจะดูเดือดมากๆนะครับ
เพราะว่าเป็นทีมสายแข็งมาอยู่รวมกันยังมองไม่ออกนะครับเวียดนามดูภาษีในการที่จะเข้ารอบมากที่สุดนะครับ
หวังว่าจะมีโอกาสไปถึงนัดชิงชนะเลิศ
นะครับในช่วงวันที่หนึ่งมกราคมปีหน้านะครับส่วนผล